มาต่อกันที่ข่าวเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
มีคนร้ายบุกเข้าไปยิงผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีนะคะ
เธอได้เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเลยนะคะส่วนสาเหตุตำรวจคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยที่เธอเนี่ยไปร่วมขบวนการค้ายาเสพติดอะไรนะ
แต่เป็นเพราะเธอไปเตือนค่ะญาติฝั่งสามีว่าอย่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ
ครับญาติฝั่งนั้นแหละน่าจะโกรธอ่า
เอาปืนมายิงเธอจนตายหน้าบ้านเนี่ยตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
พบร่างผู้หญิงคนนี้นอนเสียชีวิตนอนหงายจมกองเลือดค่ะ
อยู่ที่ป่าย่าหน้าบ้านนะคะในตำบลกระดังงาอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตนางสาวแก้วตาหนูแก้วอายุสามสิบห้าปีค่ะ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมที่แก้มด้านขวาหนึ่งนัดขาขวาหนึ่งนัด
สอบสวนพยานให้การว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ
กำลังจะเปิดประตูบ้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก่อนมีเสียงผู้หญิงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
หลังจากนั้นค่ะยังไม่สิ้นเสียงดีเลยเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลย
วิ่งออกมาดูไม่เห็นคนร้ายแล้วเพราะว่าบริเวณนั้นมันมืดแล้วก็มีฝนตกลงมา
ตัวของคนที่เห็นเหตุการณ์เองพยายามเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ
โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัย
แต่สรุปสุดท้ายนางสาวแก้วตานะคะเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่านางสาวแก้วตามีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะเป็นสะพ้ายมาอาศัยอยู่บ้านสามี
ก่อนหน้านี้มีปากเสียงทะเลาะกับญาติของฝั่งสามี
สาเหตุก็เพราะผู้ตายเนี่ยไปห้ามห้ามไม่ให้ญาติฝั่งสามีไปเกี่ยวข้องไปยุ่งกับยาเสพติดไปเตือนเขาน่ะไปบอกเขาอะ
เขาก็โกรธเอานะคะซึ่งจากการพูดคุยกับตำรวจนะคะตำรวจก็สรุปเหตุการณ์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขณะที่ผู้เสียชีวิตอยู่บ้านคนเดียวค่ะมีคนร้ายน่าจะมีอาการเมายา
เรียกผู้ตายออกมาคุยที่หน้าบ้านพักและอาจจะคุยไม่รู้เรื่อง
จนถึงขั้นชักปืนออกมายิงจนผู้เสียชีวิต เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านค่ะ ครับ